คุณผู้ชมช่วงก่อนอันนี้มีเป็นหน้าของช่วงของการเกณฑ์ทหารใช่ไหม คะ อืม
มันมีประเด็นเกิดขึ้นค่ะก็แน่นอนล่ะ
ปกติแล้วสีสันของการเกณฑ์อาหารเนี่ยนอกจากดารานักแสดง
ก็คือสาวสองบางคนก็หน้าตาสวยไปเลย

มันมีประเด็นจนต้องจัดตั้งขึ้นมาเป็นเวทีเสวนาขึ้นนะคะ

เพื่อสิทธิมนุษยชนร่วมกับกศธชค่ะ
ประเด็นที่ตั้งวงกันขึ้นมาก็คือ
ตามต่อกระเทยเกณฑ์ทหารผ่านสื่อว่า
สื่อบางส่วนนำเสนอโดยไม่ใส่ใจความรู้สึกของกระเทย
ส่งผลกระทบทางจิตใจเกินไปหรือเปล่า
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนคำเรียกว่ากระเทยเนี่ยไม่ใช่คำหยาบนะคะ

คือคนกลุ่มนี้เขาก็ยอมรับในคำเหล่านี้นะฮะ
คือในเวทีนี้มีการยกหัวข้อข่าวผ่านสื่อเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ช่วงการตรวจเลือกทหารกองเกินเพื่อเข้ารับเกณฑ์ทหารค่ะ
ก็เป็นลักษณะการตีตรากลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ
แฝงไปด้วยความบิดเบือนอคติหรือเอาเปรียบเพื่อทางการค้า
แสดงทัศนคติทางลบนะคะ
อย่างการนำเสนอสีสันสาวประเภทสองเกณฑ์ทหาร
สาวประเภทสองมาเกณฑ์ทหารแทบไม่อยากเชื่อเป็นผู้ชาย
คือสื่อมวลชนบางส่วนเขามองกันว่า
บางส่วนยังขาดความเข้าใจเรื่องสิทธิทางเพศ
มิติเพศสภาพแล้วก็เพศวิถีค่ะ
นายรณภูมิสามัคคีคารมนักวิชาการสาธารณสุขศาสตร์
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บอกนะคะว่า
มีการใช้คำที่ไม่เหมาะสม
ทั้งคำว่าสาวนยะชายไม่จริงหญิงแท้
หรือแม้กระทั่งคำว่าตุ๊ดที่เราเรียกกันติดปาก

คำเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นนะคะว่า

เป็นความเหยียดหยามเป็นการเหยียดหยามทางเพศ
ด้วยการที่ใช้ประโยคบอกว่า
ยกมดลูกให้เลยชะนีหลบไปหญิงแท้ยังอาย

ฟังดูเหมือนจะยกย่องว่าสวย
แต่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นการพูดที่มีอคติอยู่ในนั้น
แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจความรู้สึก
ของกลุ่มคนที่เขามีความหลากหลายทางเพศแบบนี้
เขาฟังเขาอาจจะรู้สึกแบบมันไม่ค่อยน่าฟัง
อาจจะถูกแบบดูถูกเหยียดหยามหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไปฟังคุณรณภูมิพูดเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ก็เฮฮากันเสมือนมาดูสิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะฉายให้เห็นตอนผลการวิเคราะห์นะครับ เพราะฉะนั้นผลกระทบเนี่ยมันมาตั้งแต่เรื่องของความไม่สบายใจนะครับความทุกข์ใจและความเครียด
มีน้องหลายคนเนี่ยก็คิดในเชิงตรงกันข้ามเลย
ก็คืออยากจะไปทำงานต่างประเทศ

ทางด้านของนายเจษฎาเต้สมบัติ

เครือข่ายเพื่อนกะเทยเพื่อสิทธิมนุษยชน
ก็บอกว่าปีนี้จะมีกระเทยเข้าเกณฑหารประมาณ สามพัน คน
แล้วก็ในช่วงที่มีการคัดเลือกเกณฑ์ทหารมูลนิธิเนี่ย

คือจะไปสังเกตการวิธีการคัดเลือกในพื้นที่ต่าง
ที่เป็นจุดบอบบางทั้งกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด
เพื่อจะได้ปกป้องสิทธิของกลุ่มกระเทยในสังคมนะคะ